สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีข่าวเย็นไทยรัฐหลายคนอยากดูความคืบหน้าของข่าวนี้ ต้นเรื่องก็คือผู้หญิงคนหนึ่งจะไปตามหาสามี
ค่ะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ปรากฏว่าไปถึงเจอรปภเบรกเอาไว้ก่อนเลยครับดูเลยฮะ
ถ่ายดิ ถ่ายดิ ถ่ายดิ รอพอ อืม อะไร
ทำไมอะกูจะยืนอะมึงจะทำไมกูอะ โคตรน่ารังเกียจเลย ทุเรศมากเลย อะ

อย่าโยนนะอย่าโยน กูให้ตำรวจมาแล้วไงอย่าได้ อย่าได้ อย่าได้อย่าได้

อยู่เนี่ย

ทำไม มึงอย่า

นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้
ผู้หญิงคนนี้แหละก็เลยคลิปนี้ส่งให้สายไหมต้องรอดก่อน
เธอบอกว่าเธอมาตามหาสามีแล้วถูกรอปภทำร้ายร่างกายกระชากเธอลงกับพื้น
แล้วพฤติกรรมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ก็มีอะไรบ้างอะยกนิ้วกลางคุณผู้ชมเห็นไหม
เธอพยายามลุกขึ้นรอปภก็เหวี่ยงลงพื้น
อันนี้เธอบอกว่ามันเกิดขึ้นในคลิปนะ
เพจสายไหมต้องรอดนะโพสต์คลิปข้อความยาวเหยียดนะครับ
คุณผู้ชมข้อความตามนี้ นางสาวแต้วเนี่ยนะฮะ
เธอเป็นผู้หญิงในคลิป เล่าบอกว่าเธอไปที่หมู่บ้านแห่งนี้
เธอจะไปหาเฮียวัดเฮียวัดเป็นใครอะ
เป็นอดีตแฟนที่คบหากันมาห้าหกปีเพิ่งจะเลิกกันสี่เดือน
ต้องการมาเคลียร์นะครับจนมาเจอรอปภนี่แหละนะครับ
คือเธอเนี่ยเจอกับรอปภนะฮะก็ขอโทษแล้ว
เธอบอกเธอไม่ติดใจเอาความนะครับ
รวมทั้งยืนยันว่าจะไม่ไปที่หมู่บ้านนี้อีกฮะ

คนก็ต้องขอโทษตามระเบียบเราก็ไม่รู้จากใจหรือเปล่า
แต่ว่าทุกอย่างมันก็คือจบแล้วก็คือจะไม่ไปยุ่งไม่ไปวุ่นวาย
แล้วก็อย่ามาทำคือคิดว่าน่าจะต้องไม่เจอกันอีกแล้วค่ะ
เราก็จะไม่เข้าหมู่บ้านนั้นอีกแล้วถูกไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แล้วรอปภในคลิปชี้แจงนะฮะบอก
ลูกบ้านสั่งมานะครับสั่งมาตรงเลยว่า
ห้ามผู้หญิงคนนี้นะฮะเข้ามา
ซึ่งมีการแจ้งทางนิติบุคคลเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
รปภก็ต้องทำตามหน้าที่คุณผู้ชม
วันเกิดเหตุนี่ฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอีกคลิปหนึ่งรอปภลากลากนะครับ

เพราะว่าต้องทำตามคำสั่งของลูกบ้านแล้วก็

วันเกิดเหตุกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเฮียวัตรก็

แต่มีการกระชากตัวแบบนี้นะฮะ

ยื้อยุดกันยื้อยุดกันนะครับ
ฝ่ายหญิงก็นั่งลงกับพื้นต่อปากต่อคำกัน
เนี่ยคุณผู้ชมฮะใช้เวลาตรงนี้อยู่นานพอสมควร
จนต้องเรียกรอปภคนอื่นมาช่วย

เฮียวัตรยอมรับว่าเคยคบหากับแต้ว
แต่เลิกกันไปแล้วนี่นะฮะ

จะมีคนอื่นซึ่งก็รู้อยู่นี่

แล้วผมก็มีแฟนตั้งหลายคนเฮียวัดว่า
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยตามราวีตลอดเลยนะ

เฮียวัดยืนยันว่าไม่ได้กันแกล้ง
ก็เห็นพฤติกรรมเนี่ยนะครับ
ขนาดให้เขาเนี่ยเขาคือเฮียวัดเนี่ย
กราบเท้าก็เคยยอมทำมาแล้วนะฮะ
ทำมาแล้วนะฮะ
เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเข้ามาทำลายรถ
ทำลายของมางัดทะเบียนรถมาเอาเหล็กขูดสีรถครับ
เขียนเป็นตัวหนังสือชื่อแม่ผม แล้วผมก็เหมือนเป็นโรคสาบ
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะเขาเข้ามาเพื่อที่จะให้ผมกลับไปหาเขา
แต่ผมไม่ไปไงครับเขารู้อยู่แล้วผมมีเมียตั้งสองสามคน
บอกตลอดบอกเขารู้อยู่แล้วเขาไปหาเรื่องเมียทุกคนเลย
ไม่ไม่มีใครกันแกล้งเพราะว่ายาหมู่บ้านอะ
เขาก็เห็นกันหมดนิติบุคคลตำรวจครั้งที่แล้วเขามาเข้ามาใน
หมู่บ้านเข้ามาในบ้านผม จนตำรวจให้ผมกราบตีนเขาอะ
ผมเป็นผู้ชายอายุจะหกสิบอยู่แล้ว ก็กราบตีนเขา
ตำรวจบอกว่าทำทำให้มันจบไปมันจะได้ออกไปจากหมู่บ้าน
งั้นมันไม่ไปไง
อภัยสุภาพสตรีท่านก็ยื่นเท้าให้กราบด้วย
คืออยากจะให้จบกันนะครับ
ขณะที่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
สายไหมต้องรอดบอกว่าผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความนะ
รปภด้วยก็ทำตามหน้าที่ของเขา
แล้วก็มีการตักเตือนผู้เสียหายนะครับ
ไม่ให้เข้าไปในหมู่บ้านนี้อีก
แต่คุณผู้ชมครับเรื่องราวแบบนี้
ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยจะมีให้ดูทุกแง่ทุกมุมโปรดติดตามครับ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายท่านก็ให้ความสนใจนะคะเช่น